จอไทยรัฐทีวีนะคะเราเจาะวินโดให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศสด
บริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนะคะ
เพราะว่าทันทีที่มีบรรยากาศแล้วก็มีความเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะ
เราจะตัดกลับไปที่นั่นทันทีเลย
ตอนนี้น้องแม้ว่าจะไปเจอแล้วแต่น้องยังไม่สามารถที่จะลำเลียงออกมาได้
เพราะฉะนั้นนี่เราให้คุณผู้ชมได้เกาะติดกันแบบสดแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ
แล้วก็ที่จุดที่เป็นจุดรองรับญาติเนี่ย
จุดนั้นมีการตั้งทีวีไว้ด้วย
มีการเปิดไทยรัฐทีวีด้วยนะคะวันที่มีการแถลงข่าว
คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็ลุ้นไปกับไทยรัฐทีวีนะคะ
บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องที่ไปติดอยู่ในถ้ำหลวงเนี่ยนะคะ
ทันทีที่รู้ว่าน้องปลอดภัยดี
แล้วก็ผู้ว่าแถลงข่าวยืนยันเป็นทางการอีกครั้งเนี่ย
ผู้ปกครองรายหนึ่งถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นะ

หลังจากที่ทราบข่าวว่าน้องปลอดภัยดี
เขาบอกว่าทั้งตื่นเต้นทั้งตื้นตัน

ทุกสิ่งทุกอย่างความรู้สึกมันปะปนกันไปหมด
สุดท้ายมันก็กลั่นออกมาเป็นหยดน้ำตาแบบนี้เนี่ย
อันนี้เป็นห้องรองรับอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองญาติห่างก็มารวมกันที่จุดนี้

คุณอรพันธ์ขันทองคำคุณทัศนัยโค้ทอง
ไปดูจุดนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินไปดูเนี่ยนะคะทันทีที่ทราบข่าวก็เฮกันแบบนี้แหละค่ะ
ยกไม้ยกมือเป็นการบอกว่า สบายใจแล้ว สบายใจ
มันโล่งแล้วมันปลดปล่อยและสิ่งที่มันอัดอั้น
มันกังวลมันเป็นห่วงมานานมันถูกปลดปล่อยแล้ว
คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งค่ะ